เจาะแจ๊ริมจอ
แม่ ถ้าพูดถึงผู้ประกาศข่าวหนุ่มฟ้า
หล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย

โนหนึ่งในใจให้คนนี้เลย
พ่อดอมทัชธรผู้ประกาศข่าวเช้าหัวเขียวคนเดียวในดวงใจ
แต่ใครจะไปคิดว่าการละครั้งหนึ่งนั้น
หนุ่มดอมเคยเป็นพระเอกประกบคู่กับซุปตาแถวหน้าอย่างออมสุชา
แหม่พรมลิขิตประดิษฐ์ให้มาเจอกันอีกที มันยังไงสิว่ามาว่า
จ้า วันนี้
มาเจอนางเอกคนแรกของผมอะไปเลิฟ โหน่าจะสิบปี
นะ ใช่ฮะ ใช่ไหม เจอเจอกันครั้งแรกถามว่าแต่งงานยังไง ยังไม่แต่งนะยังไม่แต่งคนหนึ่งยังเป็นนักแสดงอยู่ นี่โดนถีบออกจากวงการมาอ่านข่าวแทนนะ
ดีแล้วเดี๋ยวเราติดตามผลงานนะ ว่า
แล้วว่าทำไมพ่อดอมเนื้อทองของดันถึงได้หล่อได้หล่อดี มีออร่าออใจ
ก็เพราะเคยอยู่ในวงการบันเทิงมาก่อนนี่เอง
ว่าแต่ตอนนั้นกับตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไป
นั่นก็คือความฮอตได้ใจของเธอยังไงล่ะจ๊ะพ่อดอม

เจาะแจ๊ริมจอ